เรื่องของน้ำกับเด็กก็อันตราย
เรื่องของแดดของความร้อนกับผู้สูงอายุก็อันตรายเหมือนกันนะครับ
คุณตาท่านหนึ่งน่าจะเป็นฮิสโตก

มีชาวบ้านมาเจอว่าคุณตานอนนิ่งอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้

สุดท้ายคุณตาหมดลมหายใจไปอีก
คุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะชาวบ้านที่ บ้านชากบนนะครับหมู่ห้าตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
มุงดูการช่วยเหลือคุณตาวัยเจ็ดสิบปีนะครับ
คือคุณตานอนแน่นิ่งอยู่กลางทุ่งนานะครับ
ท่ามกลางอากาศที่มันร้อนอบอ้าวคุณ
ดูแสงแดดสิฮะแดดเนี่ยส่องจ้าเลยนะครับ
จุดที่เกิดเหตุเป็นที่โล่งไม่มีร่มเงาจากต้นไม้
ก็กลางท้องทุ่งละคุณแต่ว่าตอนที่คนมาพบ
ก็พยายามทั้งเอาร่มเอาอะไรมากางไว้ให้
เอาผ้าขม้ามากางให้คุณตาเนี่ยนะครับ
คุณตานอนลักษณะคว่ำหน้าบริเวณเอว
แล้วก็แผ่นหลังมีรอยไหม้แล้วก็ผู้พองขนาดใหญ่นะคุณนะ
ข้างมีร่มกันแดดผ้าขม้ามากาง

ชาวบ้านมาเจอแล้วเอามากางให้นะครับ

ตอนแรกที่ชาวบ้านมาเจอเนี่ยคือคุณตายังมีลมหายใจอยู่นะ

แต่ท้ายสุดคุณตาเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
จากการสอบถามญาตินะฮะเล่าให้ฟังว่าเช้าวันนี้
คุณตาได้เดินมานั่งที่คันนาตรงนี้
ญาติก็เลยตามให้กลับบ้านแต่คุณตาไม่ยอมกลับฮะ
ญาติก็เลยต้องออกไปทำงานจนช่วงบ่ายชาวบ้านมาพบว่า
คุณตานอนคว่ำหน้าอยู่ตรงนี้นะครับ
ด้านของพระลูกวัดเขาสัมเภาทองในพื้นที่ตำบลเพนะครับ
อุเทนท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าที่ตรงนี้เป็นนาข้าวของโยมแม่นะครับ
ช่วงเวลาประมาณเกือบบ่ายสามโมงได้มีคนโทรมาบอกว่า
พบคนแก่นอนหมดสติอยู่กลางนาไม่รู้ว่าเป็นใครนะ
ตอนนั้นนอนคว่ำหน้าอยู่นะครับทีนี้พระก็เลยให้โยมที่วัดเนี่ย
ขับรถพามาดูหน่อยพอเดินมาก็พบคุณตานอนคว่ำหน้าอยู่ที่คันนา
พยายามเรียกฮะจนคุณตาขานรับได้นะคุณ
คุณตาพูดว่าอืม คำเดียว นะครับ
พระท่านก็เลยคิดว่าคงไม่เป็นอะไรนะฮะ
เอาร่มมาเอาผ้าขาวม้ามาบังแดดให้แล้วก็เดินไปคุยกับโยมที่บ้านอยู่ใกล้นะ

แต่พอเดินกลับมาหาคุณตาอีกครั้งปรากฏว่าคุณตานอนแน่นิ่งแล้ว
เอานิ้วไปอังลมหายใจไม่มีลมหายใจแล้วนะครับ
ที่เรามาถึงอะฮะ

ครับเรียกเขาแล้วเขาร้องอืออือขานรับอารมณ์
มีผ้าขาวม้าที่ไล่นกมาบังให้หน่อย
ไปคุยกับโยมแล้วกลับมาดูใหม่ครับ

หมดลมแล้ว แสดงว่ารอหลวงพี่มาโปรด
ไม่แน่ใจ

เบื้องต้นนะฮะคุณผู้ชมฮะคุณตาเนี่ย
น่าจะนอนแน่นิ่งอยู่ตรงนี้มานานเพราะอะไรคุณ
อย่างที่บอกไปมีรอยเหมือนถูกแดดเผานะ
แล้วก็ผู้พองบริเวณหลังบริเวณเอวนะครับ
สันนิษฐานว่าเป็นภาวะฮิสโตรก
คุณตาก็ล้มคว่ำหน้าลงไปนะครับ
ทีนี้ก็นำร่างของคุณตาผู้เสียชีวิตส่งชนะสูตร

หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ
หลังจากนั้นจะให้ญาตินำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อนะฮะ